ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาแถวนนทบุรีหน่อยนะฮะ
วัยรุ่นชายคนนึงเนี่ยเอาทั้งปืนสั้นปืนยาวเนี่ยไปยิงใส่รถกระบะคันหนึ่ง อืม
เพราะโมโหว่าเจ้าของรถกระบะคันนี้เนี่ยไปยิงเพื่อนเขาตาย
เอาดูเหตุการณ์ตอนที่ไปยิงเขาก่อนนะ
ผู้ชายคนนี้นะฮะนี่นี่ปืนยาวนะ เดินย้อนกลับมาเหมือนกับมาหาคนที่ยิงเพื่อนเขาตายไม่เจอ
แต่จำได้ว่า กระบะคันนี้นี่แหละ เป็นของคนคนนั้น
มีปืน ใช่แต่ชักปืนสั้นขึ้นมาก่อนเหน็บอยู่เนี่ย อุ้ยถือปืนมาขนาดนี้ดูสิ
เดินอยู่สองสามรอบแล้วก็ใส่เลย อ่า ยังไม่หนำใจนะครับเดินมาใกล้ๆ
แล้วจออีก ถ้ารถกระบะมันมีชีวิตนี่มันคงตายคาที่
โดนเข้าไปหลายนัดเหลือเกิน นี่เป็นหน้าตึกสามสิบเก้าเอื้ออาทรนะฮะ
อาคารเอื้ออาทรตึกที่รัฐนาธิเบศท่าอิฐนะครับ
อำเภอเมืองนนทบุรีฮะตีสองคืนที่ผ่านมา
นี่ก็ถือว่าเป็นคดีหนึ่งนะ สพบางศรีเมืองก็มาตรวจสอบนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเอาปืนมายิงใส่รถกระบะนะฮะ
โดนเข้าไปที่ท้ายรถนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะฮะ ก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะ
ในซอยท่าอิดไซม้า นี่ฮะ จะเห็นว่ามีจักรยานยนต์เนี่ย
อันนี้ห้าทุ่มครึ่งนะ มีจักรยานยนต์ขี่ไล่ไล่ตามกันมาแล้วมีคันหนึ่งจอด
แล้วจะมีคนนึงเนี่ยลงมาจากรถ ลงมาจากรถแล้วก็มายืนดักรอถีบ
รถจักรยานยนต์ของคู่อรินี่อุ้ยแต่ว่าตัวเองโดนเฉี่ยวล้มลงไป แล้วถูกยิงใส่ด้วย
โชคร้ายมากก็คือกระสุนเนี่ยมันเข้าหน้าอกซ้ายนะฮะ บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิต ค่ะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ แล้วเพื่อนเขาโมโหไง
เขาก็จำได้ว่าอ๋อคู่อลิที่ยิงเพื่อนเขาเนี่ยทีแรกมาดักเขาก่อนเนี่ย
แล้วหาตัวไม่เจอก็เลยเอาปืนไปยิงใส่รถกระบะนี่มันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
นี่พาเพื่อนขึ้นรถไปโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิต
คือความจริงถูกยิงอย่างนี้เนี่ยเรียกกู้ภัยดีกว่านะ พอเอาขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเนี่ย ค่ะ
โอ้โหเรื่องของเลือดเลือดอะไรที่ออกพวกนี้ใช่ไหมหัวใจสูบฉีดอะไรพวกนี้มันยิ่งทำให้กระตุ้นขึ้นไป
มันเสียเลือดมากท่านผู้ชมครับ กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
จะเห็นว่าขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปหลังจากยิงเขาตรงนั้นไปแล้วนะครับ
นี่ฮะชาวโบ้งชาวบ้านที่อยู่ในเต็นท์แถวนี้ตอนได้ยินเสียงปืนเนี่ยก้มหลบกันหมด
ยิ่งได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วยนี่นะฮะ
พบว่าผู้ที่ถูกยิงจนบาดเจ็บแล้วเสียชีวิตชื่อนายจักริดแก้วสมบัติอายุยี่สิบเจ็ดปี
กระสุนเนี่ยเข้าหนึ่งนัดแต่เข้าหน้าอกข้างซ้ายพอดี
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้สักห้าทุ่มกว่าเนี่ยได้ยินเสียงโวยวายอยู่ริมถนน
ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นซึ่งความจริงเนี่ยหลายนัดมาก
ชาวบ้านนี่หวาดกลัวกันหมดไม่กล้าออกมาดูเลย
มารู้ตอนหลังว่าเอ้ามีคนถูกยิงตาย
ส่วนที่บ้านเอื้ออาทรรัฐนาธิเบสนะฮะ
จุดที่เพื่อนของผู้ตายตามไปยิงถล่มรถกระบะของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บอกว่าก่อนจะมีเสียงปืนได้ยินเสียงตะโกน
เรียกถามหาชื่อคน เรียกชื่อคนชื่อนัท
แต่ไม่เจอตัวคนชื่อนัทก็เลยคาดว่า
กลุ่มพวกนี้ก็คงยิงถล่มรถกระบะแทน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงสายเนี่ยนะอันนี้ตีสองนะยิงมายิงรถนะ
ช่วงสายเนี่ยยังย้อนกลับมามาทุบรถกระบะคันนี้อีก
เพิ่งมาทุบไปมันมีรอยใหม่มา ใช่ ก็ไม่คิดว่าจะอุกอาจขนาดนี้ใช่ไหม เคยมีไหมแถวนี้ ใช่ มันมันมีเดือนที่แล้วเหมือนกันเด็กวัยรุ่นจากข้างนอกมาแล้วก็มายิงตรงหน้าตึกตรงเนี้ย ใช่แต่รอบนี้มันหนักไงเห็นว่าไอ้คนชื่อนัทไปยิงเด็กข้างนอกตาย เขาก็เลยเขาก็เลยมาล้างคืนไง เขาอยู่ตึกนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่เห็นว่าตำรวจมามารวบไปแล้วเมื่อเช้า
ศพของนายจักริตที่ถูกยิงเสียชีวิตญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะฮะ
นำไปฝังเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะแม่บอกว่าปกติลูกชายเนี่ยเช่าห้องอยู่กับภรรยา
แล้วก็ ลูกชายของลูกก็คือหลานของคุณแม่เนี่ยอายุเจ็ดขวบเดี๋ยวฟังคุณแม่หน่อยนะฮะ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันใจร้อนเหลือเกินแบบว่ามันยังไงล่ะ ไม่ค่อยมีความ
คิดนะนะวัยรุ่นทุกนี้อะไรที่ว่า มันคิดพวกชั่ววูบอะชั่ววูบอะไม่ค่อยคิดอะไรอะไม่คิดถึงว่าผลสะท้อนข้างหลังคนข้างหลังเขาจะเป็นยังไงกันบ้างอะไรกันบ้างเงี้ยไม่นึกถึงอะนึกถึงตัวความแบบเออคึกคะนองของตัวเองอะ สภ.บางศรีเมืองบอกว่า
มันก็แยกเป็นสองคดีคดีหนึ่งก็คือมีคนถูกยิงตาย
อีกคดีหนึ่งก็คือกลุ่มที่ถูกยิงตายก็ตามไปล้างแค้นแทนเพื่อนไปยิงถล่มรถเขา
นี่นะฮะล่าสุดเนี่ยในฝั่งของผู้ที่ไปยิงเขาตายนะฮะ
กลุ่มนั้นเนี่ยมีแปดคนตำรวจบอกสืบสวนจนรู้ตัวแล้ว
แล้วก็ควบคุมตัวได้แล้วนะฮะสองคนคือในบอลอายุสิบเจ็ดปีเองนะ
เป็นมือยิงอีกคนนึงขี่จักรยานยนต์มากับนายบอลชื่อโต้อายุ๒๖
ส่วนในนัทเนี่ยอันนี้เป็นปมเหตุแรกเลยที่เขามีปัญหากับจักริดผู้ตาย
ยังตามตัวไม่เจอ บอลสารภาพว่าใช้ปืนปากกายิงใส่เขาจริง
แต่อ้างว่าเพื่อป้องกันตัวเพราะฝั่งนั้นเนี่ยยิงใส่เขาก่อน
บอลนี่เขาอ้างว่าพอยิงเขาเสร็จก็เอาปืนไปโยนทิ้งแถวหลังบ้านเอื้ออาทร
ก็พาไปชี้จุดพาไปหาอาวุธปืนแต่ยังไม่เจอนะฮะ
แต่เบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ส่วนกลุ่มของเพื่อนผู้ตาย นี่ก็มีข้อหาเรื่อง
การไปยิงปืนในที่สาธารณะแล้วเดี๋ยวต้องรู้เรื่อง
ต้องตรวจสอบเรื่องใบอนุญาตเรื่องอาวุธปืนด้วย
เรื่องการไปทำลายทรัพย์สินเขาด้วยอันนี้ก็กำ
ตามตัวอยู่ฝั่งนี้ โอ้โหนี่ไม่มีพัก
นี่ไม่กลัวกันแล้วโควิดออกกันทุกคืนเลย